คุณผู้ชมค่ะสารภาพกันมาดีว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณก็นอนดึกเหมือนดิฉัน
กองแม่เราก็รอไปเถอะนู่นเที่ยงคืนกว่าแล้วยังไม่ไลฟ์สักที
สุดท้ายก็นั่งรอกันด้วยความอยากจะเชียร์น้องแอนนั่นเองนะฮะ
เมื่อคืนนี้ยังไม่ใช่รอบตัดสินนะคุณผู้ชมนะแม้ว่าเวทีจะอลังการขนาดนี้
เพราะว่าเราจะเชียร์น้องแอนชิลีแอนแอนชิลีสก๊อตแคมินค่ะ
แหละเมื่อคืนนี้ส่งตรงมาเลยจากเมืองไอลัสประเทศอิสราเอลค่ะ
ปีนี้อิสราเอลเขาเป็นเจ้าภาพในการประกวดนั่นเองนะคะ
บรรยากาศก็อลังการอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย
แอนชิลีสาวงามจากประเทศไทยนะคะ
ด้วยกันถึงสี่ลุคด้วยกันนะคุณผู้ชมนะ
มันฮึกเหิมมันฮึกเหิมอย่างที่หลายคนรอคอยน้องแอนไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ก็มีพลังสวยสดใสแล้วก็ดูมั่นใจสุดเลยค่ะ
ตามมาด้วยการอวดหุ่นอวดความมั่นใจในชุดว่ายน้ำค่ะ
บอกเลยว่าสเต็ปบนเวทีของน้องแอนเนี่ยสับฟาดไม่เป็นรองใครอยู่เหมือนกันนะคะ

แอนชิรีมาในชุดสีทองดีไซน์เรียบง่ายจากมิลินนะคะ
ชุดนี้น้องชอบมากเขาเลือกของเขาเองนะคุณผู้ชมนะ

บอกว่าเธอเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่

เธออยากจะเปลี่ยนแปลงไอ้จุดเล็กตรงนี้
ให้มันกระเพื่อมในสังคมนี้หน่อยนะฮะ

คือเวลาของประเทศไทยบนเวทีนางงามจักรวาลค่ะ
เพราะว่ามันถึงเวลาว่าเด็กรุ่นใหม่
เด็กที่ความคิดแตกต่าง

แอนมีสิ่งที่แตกต่างแอนมุ่งมั่น

ฝากเป็นกำลังใจให้แอนนะคะวันเจ็ดโมงเช้านะคะ
แล้วแอนก็จะทำให้ประเทศไทยภูมิใจมากค่ะ

คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับน้องแอนชิลีได้นะคะ
ในการประกวดรอบตัดสินนะคะสิบสามธันวาคมนี้

ส่งเสียงเชียร์ให้สาวเรียวไซส์จากประเทศไทยคนนี้

แฟนนางงามไทยรอคอยให้สำเร็จด้วยนะคะ

ดิฉันจะไปบนเจ็ดวัดแปดวัดแล้วตอนนี้

เข้ารอบเข้าไปแล้วก็คว้ามงสามให้ได้
แต่ว่าอย่างที่ว่าไม่ต้องไปบนให้เหนื่อย

เชอรี่พูดดีนะจ๊ะ